มันมีประโยชน์ ทิ้งปรับภูมิทัศน์หน่อย
คุณชนะได้มีโอกาสสร้างประโยชน์ต่อสังคมกันต่อไปนิดนึง

ไปดูหนึ่งไอเดียกันคุณผู้ชมค่ะ

เป็นไอเดียของการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่าง
อย่างที่วัดแห่งหนึ่งคือวัดคำหยาด
ชาวบ้านเนี่ยเอาล้อเกวียนมาทาสีทอง

ซึ่งมันเหมือนเป็นแบบล้อของภาษณะสมัยอดีตสมัยโบราณ

มาตกแต่งให้สวยงามซะเลยดีกว่า
ขนาดไม่ธรรมดานะเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรครึ่ง
ทั้งหมดที่เห็นนับแล้วสี่สิบสี่ล้อ

โดยเฉพาะคุณชนะนี่แหละ

อันเป็นเรื่องธรรมดาของคุณชนะนะคะ
คือเอามาทาสีแล้วมันก็ดูสีทองสวยงามอร่ามถูกไหม

แต่งไว้ล้อมรอบต้นไสยักษ์
บริเวณวัดคำหยาดอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนี่แหละนะคะ
เจ้าอาวาสก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นกุศโลบายของพระครูโคสิต
โชติธรรมหรือว่าหลวงพ่อบุญลือเป็นอดีตเจ้าอาวาส
ที่สั่งให้ขุดบ่อขนาดใหญ่แล้วก็นำวัตถุมงคลไปฝังเอาไว้
ก่อนจะก่อปูนเป็นที่นั่งโดยรอบบ่อ
แล้วก็ปลูกต้นไสทับเอาไว้นานกว่าห้าสิบปี
ตอนนี้ต้นไสก็แตกกิ่งก้านสาขามากมาย
ขยายเป็นต้นไสขนาดใหญ่ก็อยากจะประดับตกแต่งให้จุดนี้สวยงามนะคะ
ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยหลวงพ่อขุดเป็นบ่อแล้วก็เอาพวกวัตถุมงคล
ที่ขุดได้จากกุต่างๆตามที่ต่างๆแล้วก็มาฝังไว้
แล้วก็ การคนมาขุดเจาะที่จะเอาวัตถุมงคลต่างๆไป
ก็เลยปลูกต้นไม้ทับ แล้วก็ปลูกให้คนมานั่ง
โดยใช้ประโยชน์ตรงนี้ที่ว่าปลูก ล้อมรอบด้วยที่นั่งแล้วก็เอาเกวียนเป็นการอนุรักษ์วัตถุ โบราณไว้
ก็เลยอย่างที่เห็นนี่แหละโยม
สวยงามอย่างที่เห็นนี่นะคะและก็ไม่ใช่แค่นั้น
นี่ค่ะตุ๊กตาชาววังเพราะเป็นของดีของเด็ดของขึ้นชื่ออ่างทอง

ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของแขวงทางหลวงอ่างทองช่วงเข้าเมืองและออกเมือง
จากถนนสายเอเชียจนมุ่งหน้าสู่ตัวจังหวัดนะคะ ครับ
ก็ถือว่าเป็นความน่ารักนะของบรรยากาศที่เราได้เห็นนะคะ
เพราะว่าตุ๊กตาชาววังเนี่ยมันขนาดใหญ่นะ
เกือบเท่าคนจริงเลยล่ะคุณ
พอสัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยพอเห็นตุ๊กตาแบบนี้แล้วรู้ทันที

ถนนในสายพิจิตรเราก็ต้องเจอรูปปั้นจราเข้

แล้วก็ปลูกต้นไม้ประดับให้ตกแต่งสวยงามนะคะ
ซึ่งตุ๊กตาเหล่านี้มาจากฝีมือของชาวชุมชน

เขาประกอบอาชีพปั้นตุ๊กตาชาววังจำหน่าย

เราคุยกับนายเทิดไทยวิวิทย์วร
ผู้อำนวยการทางหลวงอ่างทองนะคะ
บอกว่าตุ๊กตาชาววังทั้งหมดกว่าร้อยตัว
ก็จะช่วยถ่ายทอดวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบไทย
ทั้งเรื่องการละเล่นวิถีชีวิตต่าง

พอมาเจอปุ๊บอ้าวถึงอ่างทองแล้ว

ก็จริงหลายจังหวัดเขาก็จะมีสัญลักษณ์อะไรที่บ่งบอก
อย่างศรีสะเกดบ้านที่ฉันก็ดอกลำดู

แล้วก็จะมีพิศนุโลกล่ะคุณ คุณชนะหรือเปล่า พิศนุโลกเนี่ยนะ แล้วก็กากบาท

กลัวเขาจะเลี้ยวออกจากพิษโลกไปไม่เข้าจังหวัดพิศนุโลก
จะบ้าแล้วไม่มีคนเข้าได้ยกเว้นคนนี้